มาพร้อมกับข่าวดีครับเพราะว่าผู้สูงอายุจะได้เงินยางชีพเพิ่มอีกเดือนละหนึ่งร้อยบาท
รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามในเช้านี้ต้องรู้
คณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุครับได้อนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์
เพื่อการยางชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย
พันห้าร้อยหกสิบห้า ในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน
จะแบ่งกลุ่มตามวันเดือนปีเกิดนะคุณผู้ชม
ใครที่เกิดก่อน หนึ่ง เมษายน สองพัน

ปี สองพันห้าร้อยหก จะได้เงิน ห้า เดือน
ใครเกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก จะได้รับเงิน สี่ เดือน
เกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหก จะได้รับเงิน สาม เดือน
และเกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก ได้รับเงิน สอง เดือน
และเกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก จะได้รับเงิน หนึ่ง เดือน
อย่าลืมไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงเทพภายใน หก ธันวาคมนี้นะครับ
และเรื่องนี้น่าจะกระทบกับเงินในกระเป๋าพวกเราอีกแล้วครับ
เพราะว่ากรมการค้าต่างประเทศเผยว่า
อินเดียหนึ่งในประเทศผู้ผลิตน้ำตาลทรายใหญ่ของโลกนะครับ
ประสบกับปัญหาภัยแล้งในเขตปลูกอ้อยหลัก
ก็คือที่รัฐกรณาตกะและรัฐมหาราตระทำให้ผลผลิตน้ำตาลเนี่ยลดลง
กระทบปริมาณน้ำตาลบริโภคในประเทศ
และการผลิตเอทานอลอาจจะทำให้ปริมาณน้ำตาลไม่เพียงพอที่จะจัดสรรโควต้าส่งออกได้
น่าจะมีการห้ามส่งออกน้ำตาลครับ
มันทำยังไงล่ะมันจะส่งผลให้เกิดการปริมาณน้ำตาลออกสู่ตลาดโลกที่ลดลง
ทำให้ราคาน้ำตาลต้องปรับตัวสูงขึ้นครับ
มันน่าจะกระทบราคาน้ำตาลในตลาดของไทยอย่างแน่นอนครับ
ส่วนการแก้ปัญหาราคาน้ำมันราคาแพงของไทยครับ

แนวทางการลดราคาพลังงานของไทย
จะให้โอกาสเสรีการหาน้ำมันสำเร็จรูป
ที่ไม่ใช่การนำน้ำมันดิบเข้ามากลั่น
จนทำให้มีต้นทุนค่าใช้จ่ายที่ควบคุมได้ลำบาก

ไม่ต้องมีค่าการกลั่นหรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆ
เพราะราคาทุกอย่างคำนวณจบแล้ว
หากใครที่สามารถนำพลังงานราคาถูกเข้ามาได้

โดยภาครัฐควรจะเป็นผู้กำกับดูแล
ให้การจัดหาพลังงานเป็นไปได้โดยสะดวกและรวดเร็ว
ไม่ใช่วางกติกาจนทำไม่ได้ครับ